เกือบจะเปิดศึกกลางเมืองซะแล้วครับ
รถมินิบัสไปจอดขวางสุดท้ายมีการโต้เถียงกันด้วยฮะ ผมไม่เป็นใครผมไม่จัดระเบียบตรงนี้อันนี้ผมสามรอบแล้วนะ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไปคุยกัน ไปคุยกันก็คุยกัน
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดใกล้กับโรงลิเกอะไรหรือเปล่า
ไอ้ซาวลิเกที่ใส่คือเจ้าของคลิปเขาใส่เพิ่มเข้าไปฮะ
ให้ดูมันเหมือนเป็นการชกมวยนี่แหละ
แต่จริงเป็นการโต้เถียงระหว่างเจ้าหน้าที่ของขนส่งมวลชนกรุงเทพครับ
กับชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนขับมินิบัสกับกระเป๋ารถเมย์
จับใจความได้ว่าแบบนี้ที่พนักงานเนี่ยมาจัดระเบียบรถ
แต่มันมีรถมินิบัสคันหนึ่งมาจอดขวางไว้ครับจอดแช่ในพื้นที่ห้ามจอด
ถ้าได้ยินนะคนถ่ายคลิปพยายามจะห้ามทับแล้วบอกเฮ้ยพี่ทั้งคู่ใจเย็น
แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายอารมณ์โมโหมาเต็มเลยครับเกือบจะวางมวยกันแล้ว
ก็ระบุข้อความไว้ด้วยว่าเมื่อไหร่มันจะหมดไปสักทีนะไอ้พวกอันตภัณฑ์ครองเมืองเนี่ย
ขับปาดจอดขวางไม่เกรงใจใครคนก็มาคอมเมนต์บอกไอ้เรื่องแบบนี้
เห็นทีไรตอนจบไหว้สวยทุกทีเลยเห็นคนไทยด้วยกันน่าจะคุยกันดีนะ
แต่ก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
แล้วก็มีปัญหาอะไรกันแน่แต่การทะเลาะกันในพื้นที่สาธารณะแบบนี้
ไม่ควรอย่างยิ่งเลยครับฝากไว้ด้วยนะฮะ ค่ะ